เมื่อสักครู่กินของขาวแล้วมาของหวานกันบ้างดีกว่า
ช่วงนี้นะมีงานบุญศาสตร์เดือนสิบใช่ไหมคะ
ก็จะมีขนมลาขายช่วงนี้เร่งทำกันใหญ่เลยสร้างรายได้กันดีเลยค่ะ
ไปค่ะไปกันที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูนนะคะ
เราไปพบกับคุณคุณโชธมิตรเจือค่ะ
สองสามีภรรยานะเขากำลังนั่งทำขนมลาที่ต้องส่งให้ลูกค้าอยู่วันวันหนึ่งนั่งทำเนี่ยวันละสามสิบกิโลกรัม
ซึ่งขนมลาที่นี่จะต่างจากที่อื่นนะคะคือจะใช้น้ำตาลตะโนดไม่ใช้น้ำตาลสาย
ก็เลยได้ความหอมแต่ไม่หวานมาก
ดังนั้นขนมลายที่นี่ก็เหมาะกับคนที่ไม่ชอบกินหวานจัดนะคะ
เหมาะกับคุณชนะด้วยเพราะชนะชอบดูดขนมลา

วิธีทำขนมลานะต้องผสมแป้งสามอย่างคือแป้งมันแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียว
แต่เคล็ดลับความอร่อยก็คือเวลาทานน้ำมันลงบนกระทะนี่นะคะ
จะต้องแกว่งแป้งลงไปและใส่ไข่เพื่อเพิ่มความหอม
คือตอนเด็กผมชอบมากไม่ได้ว่าชอบกินนะแต่ผมชอบดูเขาทำ

คือมันจะมีแบบที่กรอบกับแบบที่มันไม่กรอบ
พูดตรงดิฉันชอบแบบที่มันไม่กรอบ

เออใช่แบบนิ่มมันจะมีแบบนิ่มกับแบบกรอบ

อะพูดถึงขนมลากันบ้าง
ขนมลาเป็นสูตรดั้งเดิมของคุณทวด
ซึ่งทางคุณโชธบอกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นสืบทอดกันมา
สมัยก่อนไม่มีกระป๋องใส่แป้งในการทอด
เขาก็ใช้กะลาเนี่ยค่ะมาเจาะรูเจาะรู
ไม่ได้ใช้แล้วนะแต่เก็บเอาไว้เนี่ยเก็บไว้ให้ลูกหลานดู เป็นของที่ต้องเคารพบูชาเลยล่ะ นะ เป็นของเก่าแก่ แป้งเขาสิ
พูดถึงราคากันบ้างนะคะขนมลาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ
ช่วงนี้ขายดีเลยล่ะเป็นช่วงเทศกาลงานบุญ
พูดถึงขนมลาก็เป็นหนึ่งในขนมที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญนะคะ
ที่ใช้ในช่วงเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบเนาะ
ไม่ได้กินนานมากแล้วนะเด็กอะ ค่ะก็

แต่ว่าในเชิงสัญลักษณ์เนี่ยเขาว่ากันว่าขนมลาแทนแพร่พันธุ์เครื่องนุ่งห่ม
ที่จะส่งถวายมอบทำบุญไปให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ

ใช่แล้วที่ขนมต้องเส้นเล็กเพราะว่าให้ผู้ล่วงลับบางคนอาจจะเป็นเปรตไงปากเข้ารูเข็ม

อันนี้ก็เป็นความเชื่อเป็นเรื่องเล่ากันมานะคะ
คุณชนะเลยชอบ ทานกันได้

นึกถึงรสสัมผัสของมันอยู่ตอนเคี้ยวเข้าไปแล้วแบบมันเหมือน

เออมันจะนิ่มนุ่มดี